คุณพิธากำลังขึ้นเวทีที่พักแล้ว

ดังนั้นมีทีมข่าวของเราก็พร้อมที่จะรายงานแล้ว
ใช่ค่ะ คุณณัฐวินทองย้อย
รอรายงานจากก้าวไกลเชิญฮะคุณแซคฮะ

คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่กับพักที่กำลังเป็นคะแนนอันดับหนึ่ง

ได้มีการให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ว่าถ้าหากพักเก้าไกลคะแนนเป็นอันดับหนึ่ง

นับไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พรรคก้าวไกลอยู่อันดับหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ

หัวหน้าพักเก้าไกลและแคนดิเดตหนึ่งเดียวของพักเก้าไกล
เดินทางมาถึงที่ทำการของพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ทักทายสื่อมวลชนกันอย่างเป็นกันเองเลยนะครับ
แล้วก็วันนี้ดูอารมณ์ดีดูผ่อนคลาย
และก็ดูมีความมั่นใจพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
อยู่แค่ว่าตอนนี้แต่ละพักการเมืองต่าง
ว่าจะมาจับมือกับพักเก้าไกลกันมากขนาดไหน

เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้ากับคุณพิธาริมเจริญรัฐเลยครับ
เมื่อกี้มีการให้สัมภาษณ์กับทางด้านสื่อของทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับ
ซึ่งทางด้านคุณพิธาเดินทางมาถึงที่ทำการของพักนะครับรวมไปถึงสมาชิกของพัก
หลายคนก็เดินทางมาที่ทำการพักเก้าไกลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

เพราะว่าตอนนี้เริ่มเห็นความชัดเจนกับพักการเมืองต่าง
ไม่ว่าจะเป็นพักเพื่อไทยรวมไปถึงพักภูมิใจไทย
ในการที่จะตอบรับเข้าร่วมการจับมือกับพักเก้าไกลในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ซึ่งคาดว่าในช่วงระยะเวลา เจ็ดสิบห้า วันนับต่อจากนี้ครับคุณผู้ชม
อาจจะได้เห็นภาพความร่วมมือการตั้งรัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยนะครับ
ซึ่งภาพบุคลิกของคุณพิธาริมเจริญรัฐตามที่เราได้เห็นตั้งแต่การหาเสียง
เราก็จะเห็นว่ามีความเป็นกันเองกับทั้งในประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนที่มาปักหลักทำข่าวนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับความนิยมตามแบบนี้เลยนะครับ
อย่างที่เราเห็นกันว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐมีสื่อมวลชนเนี่ยรุมตลอดเลยนะคุณผู้ชมครับ
ซึ่งในช่วงตอนเย็นคุณพิธาริมเจริญรัฐรวมไปถึงทางด้านพรรคก้าวไกลนะครับ
ก็จะไปขอบคุณพี่น้องประชาชนแห่กันนะครับแล้วก็ไปจบกันที่ลานคนเมืองนะครับ
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ตามกำหนดการเวลาก็คือ สิบสองนาฬิกาคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
จะมีการประกาศชัยชนะนะครับอย่างไม่เป็นทางการ
และคะแนนตอนนี้เนี่ยถือว่านำเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ
รวมแล้วสสทั้งเขตแล้วก็ทางสสปาร์ตี้ลิสต์นะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคุณผู้ชมครับซึ่งก็นำพรรคเพื่อไทยอยู่พอสมควรเลยนะครับ
แต่ก็ถือว่าพักเพื่อไทยและพักภูมิใจไทย
ก็เป็นอีกปัจจัยหลักในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ซึ่งทางด้านพักเก้าไกลก็ไม่ได้ปฏิเสธ
ในการจับมือกับทั้งสองพักนะครับ
เพียงแค่บอกชัดเจนนะครับว่าสองพักที่จะไม่จับมือเด็ดขาด
ก็คือพรรคพลังประชารัฐแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งคุณพิธาริมเจริญรัฐรวมไปถึงสมาชิกของพรรคเก้าไกล
ก็มีความชัดเจนในเรื่องนี้และบอกว่าจะไม่จับมือเด็ดขาด

ในความร่วมมือการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปในอนาคต
รวมถึงรัฐสภาว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่
เสียงสวสองร้อยห้าสิบคนก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกัน

แต่คุณผู้ชมครับถ้าผ่านพ้นในช่วงการโหวตนายกรัฐมนตรีไปแล้ว
เสียงของสสห้าร้อยคนนี่แหละครับถือว่าเป็นปัจจัยหลัก เลยนะครับ

สามารถติดตามคุณพิธาริมเจริญรัตน์ได้เลยครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย
วันนี้ขอใช้โอกาสในการสื่อสารไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ผ่านพี่น้องสื่อมวลชนที่ทำข่าวอยู่ที่พรรคก้าวไกลณวันนี้ครับ
เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยได้แสดงเจตจำนงผ่านคูหาการเลือกตั้งนะครับ
ให้พรรคก้าวไกลได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งของการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับ
เพราะฉะนั้นผมขอประกาศในที่นี้ครับว่าพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับ
นี่คือการน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชน พลิกขั้วเปลี่ยนข้างจากฝ่ายค้านเดิมในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
และผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนนะครับ พร้อมที่จะฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง
และความคิดเห็นที่แตกต่างจะทำให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้นในอนาคต
และในขณะเดียวกันเราก็พร้อมครับที่จะคืนศรัทธาให้กับระบบประชาธิปไตย
ระบบรัฐสภาสร้างความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ
ให้กับระบบการเมืองไทยและผู้แทนราษฎรทุกคน
ผมได้มีโอกาสโทรศัพท์ติดต่อไปหาแกนนำทั้งหมดนะครับ
พักด้วยกันมีทั้งที่ผมติดต่อไป
และทางคายนำของพักเหล่านั้นได้ติดต่อมาทางพรรคก้าวไกลนะครับ
มีโอกาสได้โทรศัพท์หาคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ
แล้วก็แสดงความยินดีกับเธอกับความมุ่งมั่นตั้งใจในการเดินทางหาเสียงนะครับ
ถึงแม้ว่าจะต้องมีบทบาทความเป็นแม่แต่เธอก็ทำได้อย่าง ดีเยี่ยมและไร้ที่ตินะครับ
แล้วก็ได้เชิญชวนนะครับในการพรรคเพื่อไทยในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทย
และพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมตามที่เคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ห้าพรรคที่ได้พูดถึงก็จะมีก้าวไกลครับ เพื่อไทยประชาชาติ ไทยสร้างไทย และเสรีรวมไทยณปัจจุบันนะครับ
ถ้ารวมกันตอนนี้ก็สามร้อยแปดเสียงนะครับกำลังติดต่อไปยังพรรคเป็นธรรมอีกหนึ่งพรรคนะครับ
ก็จะรวมไปทั้งหมด สามร้อยเก้า เสียง ซึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากนะครับ ถือว่าเป็นการที่ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนต้องน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชนมาปฏิบัตินะครับ
แล้วก็ชัดเจนว่าเป็นการปิดประตูการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นที่แน่แท้แล้ว
ต่อไปครับการทำงานของเราคงจะมีอยู่ สองสาม ส่วนด้วยกัน
ที่ได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนก่อนการเลือกตั้งนะครับ เพื่อที่จะคุยกับพรรคร่วมรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเก่าเผชิญปัญหาใหม่ แล้วก็พร้อมที่จะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตนะครับ
ทำประชามติให้มีสสรแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องปากท้องในการที่จะสร้างความเจริญเติบโตให้กับเศรษฐกิจด้วย
และลดความเหลื่อมล้ำไปในทีเดียวกัน โดยที่ภาษาต่างประเทศใช้คำว่า
Inclusive growth นะครับ ในขณะเดียวกันครับผมพร้อมที่จะ ตั้งทีมงานนะครับ
ในการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีคณะทำงานตรงนี้
ร่วมกับทุกพรรคนะครับในการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนผ่านอำนาจ
เปลี่ยนผ่านรัฐบาลอย่างมีรูปธรรมและมีประสิทธิภาพนะครับ
ก็จะมีการเดินสายพบกับพี่น้องประชาชนนะครับภาคประชาสังคม
พี่น้องข้าราชการแล้วก็ผู้นำภาคธุรกิจและทุกภาคส่วนนะครับ
เป็นส่วนที่จะดำเนินการต่อจากตรงต่อจากนี้นะครับในช่วงที่มีการเจรจากับทางรัฐบาลด้วย
และสุดท้ายครับก็พร้อมที่จะ เดินหน้าทำความเข้าใจกับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจในนโยบายของพรรคก้าวไกล
หรือคนที่เห็นต่างนะครับเพื่อที่จะให้ผลของการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นฉันทามติที่มาจากพี่น้องประชาชน
และพวกเราน้อมรับนะครับและสามารถที่จะทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนได้นะครับ
เพื่อให้เห็นผลดีของความตั้งใจในการทำงานของพรรคก้าวไกลและพาประเทศไทยไปสู่อนาคตนะครับ
สู่ความเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพที่มีอุดมการณ์และก็เป็นสิ่งที่พวกเราถวิลหาทุกคนนะครับ

แล้วก็จะมีการเดินทางไปขอบคุณพี่น้องประชาชน

นะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย

เพื่อที่จะตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด
เพื่อที่จะให้ไม่ให้มีสุญญากาศทางการเมืองหรือว่าสุญญากาศทางเศรษฐกิจในช่วงที่ ยังรอเวลาอยู่ตรงนี้
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนมั่นใจในการทำงานของพรรคก้าวไกล
เราจะทำงานอย่างละเอียดรอบคอบแล้วก็รวดเร็วเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนแน่นอนครับ

ผมไม่กังวลครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามันเป็นฉันธามติมาจากพี่น้องประชาชน
แล้วที่ทุกฝ่ายควรที่จะน้อมรับตรงนี้นะครับการฝืนประชามติของพี่น้องประชาชนเนี่ย
คงจะไม่มีประโยชน์กับฝ่ายไหนฝ่ายใดเลยนะครับ
ได้วสวด้วย ทำไมคุณพิธาไม่รวมเสียงวัด
เนี่ยให้ได้เสียงถึงขนาดปิดสวิตช์สวไปเลยครับ ในขณะที่สมการอีกอันหนึ่งคือพรรคภูมิใจไทยเองก็เหมือนมีท่าทีที่อยากเข้า
ร่วมรัฐบาลด้วย ตรงนี้ได้มีการพูด
ยังมั่นใจว่าว่าตรงนั้นยังไม่มีความจำเป็นนะครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราได้สัญญากับพี่น้องประชาชนว่าการพลิกขั้วจากฝ่ายค้านมาตั้งรัฐบาล
เพื่อเป็นรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชน
รวมกันได้ สามร้อย กว่าเสียงในระบบที่เป็นการเมืองปกติก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ไม่คิดว่าจะมีใครที่จะกล้าฝืนฉันทามติ
และทุกฝ่ายก็ควรที่จะน้อมรับเพราะว่าพี่น้องของประชาชนทั่วประเทศไทยได้ออกมา
แสดงเจตจำนงของเขาแล้วว่าเขาต้องการที่จะเห็นอะไร

เสียงตอบรับภายในห้าพรรคที่โทรไปมีตอบรับว่าไงบ้าง
ก็พร้อมที่จะพูดคุยกันนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะตั้งทีมทำงาน
ในการที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องของรายละเอียดเรื่องของคน
เรื่องของนโยบายเรื่องของแผนในการทำงาน

ซึ่งได้เรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนไปตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วนะครับ
เพื่อที่จะให้เห็นความคาดหวังในการทำงาน
แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะมองเห็นได้ว่า
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วงร้อยวันหนึ่งปีหรือสมัยแรกเนี่ย
จะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะผมคิดว่าการที่จะเป็นรัฐบาลที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้เนี่ย
ต้องมีส่วนร่วมจากพี่น้องประชาชนและภาคธุรกิจด้วย
ต่อไปก็ถึง๕เอียดพรรษชาติไทยซ่างไทยเสรีรื่องไทยอยู่แล้วกัน
และเราก็ต้องเริ่มเรื่องเจ้าอีกวันนึง
และศาลทางมัน

ภักดิ์ส่วนตัวภารกิจสำคัญ

เพื่อพื้นกันเวลาที่จะมีผ่านไป

ผู้ชายมันไม่กลัวโปรดแรง
เพราะทำงานแรงดังนั้น
แบบเดินโถ่แบบออกพล่อ
เราไม่ปล่อยหัวหน้าเราพยายามคุยกันกัน
คนไทยความรู้สึกว่าเวลาเปลี่ยนแล้วมันเป็นเวลาที่ถูกต้อง
เราไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ไม่ได้
วันนี้เป็นวันใหม่และหวังว่ามันจะเป็นเวลาที่มีความหวัง
เป็นอย่างสำคัญในความหวังสิ่งที่ทำให้คุณก็สามารถปฏิเสธกองกันหรือเปลี่ยนสิ่งที่ล่อเชื่อ
ก็คงจะเป็นประเภทที่จะต้องการ
That to happen. มีข้อกังวลเรื่องพรรคเพื่อไทยอาจจะไปสานกับพรรคอื่นแล้วอาจจะทิ้งพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ไม่มีไม่มีข้อกังวลครับ ได้คุยกับคุณแพทองธารเรียบ
ร้อยแล้ว แล้วก็ได้คุยกันถึงขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นราย
หวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วก็เราลงพื้นที่ไปก็มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับแกนนำแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครอยู่บ้างคิดว่าตรงกันในการกำหนดอนาคตของพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็เชื่อในเรื่องของการกระจายอำนาจเหมือนกัน
เชื่อในเรื่องของความมั่งคั่งทางอาหารมากกว่าความมั่นคงทางทหาร
ทหารให้พลเรือนนำทหารอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้น่าจะเป็นคำตอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีส่วนช่วยทำให้เสถียรภาพของรัฐบาล
แล้วก็การแก้ไขปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ร่วมกับพรรคพลังประชาชาติรวมถึงทีมงานของพวกเราพรรคก้าวไกล
ที่ตั้งใจทำงานเพื่อกับพี่น้องประชาชนในสามจังหวัด
แต่ก็อย่างที่ได้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่า
สิ่งที่สำคัญคือนโยบายคือการปฏิรูปกองทัพคือการ
ไม่ได้อยู่ที่ตัวกระทรวงเท่าไหร่นักนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหลักการในการเจรจาของเรา
ว่าแต่ละคนเห็นเห็นด้วยเห็นต่างกันยังไง
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเดี๋ยวก็คงต้องรอคณะกรรมการ
รวมถึงคณะกรรมการที่จะทำเป็นทีมในการที่จะมีการเปลี่ยนผ่านอำนาจ
เปลี่ยนผ่านรัฐบาลหรือที่ภาษาการเมืองสากล
Transition Team ท่านว่าที่นายกพิธาพร้อมนั่งรัฐมนตรีครับ
แน่นอนครับตอนนี้ก็คือพร้อมในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
หรือถ้ามีความจำเป็นต้องมีการควบในกระทรวงต่างๆ
เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมตั้งใจจริงๆก็พร้อมในทุกตำแหน่ง
เข้าใจว่าการที่ทำให้กองทัพจิ๋วแต่แจ๋วทันสมัยดูแลสวัสดิการของพี่น้องทหารชั้นผู้น้อยนะครับ
แล้วก็ให้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในกองทัพไม่มีกว่าก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันครับ
ก็คิดว่าแถลงข่าวชัดเจนตามเนื้อเรื่องเนื้อหาสาระสำคัญที่ได้แถลงตอนนี้
ตอนนี้ก็คือจะตั้งใจทำตามที่ได้แถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนไปก่อนครับ
ผมก็คิดว่าท่าทีของของวุฒิวุฒิสภาเนี่ยก็ พูดกันหลายครั้งหลายคนแต่ละคนก็ต่างคนต่างคำพูดไป
แต่ก็คิดว่าเขาอย่างที่บอกครับฉันธามติของประชาชน
มาแล้วทุกฝ่ายต้องน้อมรับฉันทามติที่มาจากพี่น้องประชาชน
ฝืนฉันธามติของพี่น้องประชาชนไม่เป็นประโยชน์กับใครเลย
รวมถึงคนที่จะคิดที่จะฝืนด้วยครับ
ก็คิดว่าหมดเวลาของการทำรัฐประหารในประเทศไทยแล้วครับ
ผลของการเลือกตั้งชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นชัยชนะของพรรคก้าวไกลอย่างเดียว
แต่เป็นชัยชนะของพี่น้องประชาชนด้วย

ชาธิปไตยที่ไม่สะดุดลงเพราะการ

ก็คิดว่าไม่มีพื้นที่ตรงนั้นเหลืออยู่ในประเทศไทยครับ Have you been in touch with any of the parties of the past uh, government coalition, for example, Bhumjaithai, or have you also heard from the Prime Minister? If No, I haven't. No, I haven't.
คุณความสังเจอว่าจะได้กลับมา
และจะเป็นผู้โปรแฟที่จะร่วมงานกันไหมครับ
ทุกพรรคก็จะเห็นด้วย แต่รายละเอียดมันมีอยู่ว่ามากหรือน้อยแค่ไหน
คราวนี้เนี่ยน้ำหนักทางการเมืองมันออกมาแล้ว
ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทีมเจรจาของแต่ละพรรค
ในการพูดคุยกันว่าจะสามารถดำเนินเรื่องนี้ไปได้เป็นอย่างไร
มันควรที่จะมีกระบวนการยังไงได้เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านเนี่ยมัน smooth มากที่สุด
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือต้องต้องรอการประชุมก่อนครับ
เราก็จะต้องดูเพราะว่านโยบายแต่ละนโยบายเนี่ย

พี่พี่น้องสื่อมวลชนที่เคยทำงานอยู่ในทำเนียบรัฐบาลก็จะรู้
ยกตัวอย่างแก้ไขปัญหาที่ดินคือแปดกระทรวง

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอานโยบายไหนเรียงลำดับความสำคัญยังไง
เมื่อเปรียบเทียบของเรากับพรรคอื่นผ่านคณะกรรมการที่จะมีการพูดคุยกัน
ถึงจะลงกระทรวงได้ว่าจะทำยังไงให้เกิดขึ้นจริง
เพราะมันต้องเป็นการบริหารกันของหลาย ๆ กระทรวง
แล้วก็จะได้พูดคุยกันเรื่องของความคาดหวังเรื่องของคนเรื่องของการทำงานเรื่องของนโยบาย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าตกสุดท้ายเนี่ยมันควรที่จะเรียงลำดับความสำคัญในการทำงานแบบนั้น
เอาเป้าหมายมาเป็นตัวตั้งแล้วก็ไล่กลับมาว่าต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง
จะเกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพจริงๆ
คือเอาเอากระทรวงมาเป็นตัวตั้ง แต่ลืมไปแล้วว่าเคยสัญญาไว้อะไรกับพี่น้องประชาชน
แล้วก็เสียทั้งทางฝั่งรัฐบาลด้วยเพราะฉะนั้นการทำงานต้องต้องกลับหัวกลับหางกัน

ค่ะยืนยันจุดยืนเดิมที่จะมีการแก้ไขและได้คุยกับเพื่อไทยประเด็นนี้ก็คือความเห็นตรงกันไม่ได้ยกเลิกถูกต้อง
ทุกเรื่องยังไม่มีการพูดคุยในรายละเอียดนะครับกับกับทางพรรคแต่ละพรรคในเรื่องของแต่ละนโยบาย แต่ที่ได้ยืนยัน
พรรคก้าวไกลตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยก็เกินแล้วแล้วก็สามารถที่จะให้เกิด
การพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะเสียทีหนึ่งในรัฐสภานะครับ
ทำอย่างละเมียดละมัยทำอย่างรอบครอบ
แล้วก็ฟังความคิดที่เห็นต่างใช้สภาเป็นตัวในการแก้ไข
แต่ในขณะเดียวกันผมคิดว่าที่มากกว่าในเรื่องของการแก้ไขม.
ก็คือการทบทวนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการ จากคดีทางการเมืองทั้งหมดนะครับ
แล้วก็มีการพูดคุยกันถึงโอกาสในการที่ให้มีโอกาสนิรโทษกรรมในสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะว่าผมรู้สึกเป็นห่วงถึงความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่
ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็หลักสิบกว่าคนที่อายุต่ำกว่าสิบแปด
อย่างคุณหยกที่ได้พูดถึงไปเนี่ยก็อายุ สิบสี่ แล้วก็ขึ้นเป็นอายุ สิบห้า อยู่ในพื้นที่กักขัง
เรื่องพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นถ้าไม่รีบพูดคุยกัน ไม่รีบทบทวนคดีกัน ก็จะกลายอาจจะกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ของการเมืองไทย
ซึ่งผมไม่ปรารถนาที่จะเห็นแบบนั้นครับ
เดี๋ยวต้องคุยกันในเรื่องของรายละเอียดอย่างที่คุยกันครับ

เป็นภารกิจของกรรมนั้นและนั่นเป็นภารกิจของชั้นที่ก่อน
และตอนนี้ฉันเป็นกรรมนั้นหวังว่าฉันจะไม่ได้ทำแบบที่เกิดขึ้น
หวังว่าเราจะพูดในกรรมนั้นแต่มันก็จะเป็นแบบที่เกิดขึ้น

อย่างที่ก่อนในการช่วยกับกรรมนั้น

For helping out in term, in the campaign. คุณพิธาได้ประเมิน From people uh, around your move to want to amend that law just yet? I think you have to.
เพราะงั้นความทรงของพราสาน

สำคัญว่ามรับตัวหมดคงว่าจะเปลี่ยนไม่ได้อย่างไร

จากนี้ไหมครับว่าโดยเฉพาะคดีถือหุ้นสื่อเนี่ยครับหรือว่าคดีความต่างๆที่จะเข้า
อาจจะทำให้เราสะดุด ไม่มี

อย่างที่บอกก็คือเราได้เตรียมตัว

ก็คงต้องรอว่าทางคำร้องของกกตนี่มียังไงบ้างนะครับ
ถ้ามีก็จะมีทั้งหลักฐานแล้วก็หลักกฎหมาย

ในการชี้แจงกับพี่น้องประชาชนในหลาย ๆ เรื่อง
เพราะฉะนั้นก็ขอเรียกความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนครับ

ความความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติในทุกสังคมครับ
แล้วก็ระบบที่แก้ไขความขัดแย้งได้ดีที่สุด
เพราะฉะนั้นเราต้องเรียกคืนศรัทธากลับมาที่ระบบรัฐสภา
ให้มีความโปร่งใสให้มีความให้มีประสิทธิภาพ
ทำหลักนิติรัฐนิติธรรมให้เข้มข้น
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าระบบมันดีปุ๊บเนี่ย
วิธีการในการที่จะแก้ไขความขัดแย้งต่างๆในสังคมเนี่ยมันมีกระบวนการของมันอยู่
เพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ยึดมั่นในระบบเดิม
แล้วบางครั้งก็รู้สึกว่าเราต้องเรียนทางรัฐในทางการเมือง
แล้วก็ไปหาวิธีอื่นแล้วก็เปิดโอกาสให้มีการทำรัฐประหารทุกๆ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา

เขาหารค่าเฉลี่ยของเวลาที่เรามาเป็นประชาธิปไตย

แล้วมันก็ทำให้เราไม่มีสมาธิในการแก้ไขปัญหาการศึกษา

นะครับเพราะฉะนั้นก็ยืนยันนะครับว่า

เรื่องของเสรีภาพในการแสดงออกเป็นเรื่องปกติ
เราต้องสามารถที่จะรวบรวม

ด้วยความมีวุฒิภาวะในการพูดจา
แล้วก็ให้เวลาค่อยทำงานไป

มีสมาธิในกลับมาเป็นส่วนหนึ่ง

ที่ตอนนี้เรื่องปัญหา

หรือทำศักยภาพของประเทศไทย

จะตั้งทีมในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน

นะครับก็คงพอที่จะจะตั้งได้
แต่ว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับแต่ว่า

ครับ มีอะไรฝากถึงน้องๆประถมแล้วก็ปฐมวัยที่จะต้องเติบโตในวันนี้ไปสู่อนาคตบ้างครับ ครับก็พร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เข้าใจ ทุกคนนะครับรวมถึง

ถ้าเราไม่ลงทุนในมนุษย์

เป็นสิ่งที่ชัดเจนว่าการที่จะเปิด
ให้เรามีขีดความสามารถในการแข่งขัน
ให้เรากลับไปสู่ในเวทีโลกได้เนี่ย
ต้องเริ่มตั้งแต่ระบบปฐมวัยซึ่ง
นโยบายการศึกษาของเราก็มีอยู่หลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นการคืนครูให้ห้องเรียน

ก็จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเป็น

สามารถที่จะรวบรวมคะแนนเสียงของพักฝั่งประชาธิปไตย

คุณพิทาบอกว่าเดี๋ยวก็จะต้องดูในรายละเอียดนะ

ส่วนสวสองร้อยห้าสิบเสียงครับคุณผู้ชมครับ

คุณพิทาบอกว่าสวควรเลือกตามมติที่ประชาชน
ให้ความไว้วางใจในการเลือกพักการเมือง

ทางด้านคุณพิธาบอกว่าการรัฐประหารเนี่ยควรที่จะสิ้นสุดได้แล้วนะครับ
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาการรัฐประหารของไทยเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยคุณผู้ชมครับ
แน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ในทวิตเตอร์คุณผู้ชมครับ
ขึ้นติดแฮชแท็กเลยนะครับนายกคนที่สามสิบครับ
มีการคุยกันว่าคุณผู้ชมได้กลิ่นอะไรกันหรือเปล่าฮะ
เขาบอกว่าเป็นกลิ่นไอของความเจริญ

ส่วนบางคนบอกว่าการพูดภาษาอังกฤษของคุณทิมพิธานะคุณผู้ชมครับ
นี่คือสิ่งที่หลายคนบอกว่าชื่นชมแล้วก็อยากที่จะเห็นคุณทิมพิธาไปพูดในเวทีนานาชาตินะครับ

นัทวินทองย้อยทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสด
จากพรรคที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งในการเลือกตั้ง
หกหก และพรรคที่ตอนนี้เห็นแสงสว่างในการที่จะปูทาง
เข้าสู่การเป็นพักรัฐบาลอย่างพักเก้าไกล
โดยแคนดิเดตหนึ่งเดียวจากคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมได้ฟังคุณพิธาเนี่ยพูดตั้งแต่ต้นจนกระทั่งตอนนี้นะครับ

ชัดเจนจริงเกี่ยวกับการขึ้นมาแนะนำตัว
ผมพิธาลิ้มเจริญรัฐว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ใช่
อาจารย์วิเคราะห์ทั้งหมดทั้งมวลหน่อยฮะ

แสดงความมั่นใจให้คนเห็นในความเชื่อมั่นนั้น ค่ะ
ชัดเจนมากผม ผ่าน นายกรัฐมนตรีที่ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกมาแล้ว ครับ
หลายคนนะชีวิตคนนะยังไม่เคยเห็นใครมีความมั่นใจเท่ากับคุณพิธา
ถ้ามันเลยความมั่นใจไปอีกนิดก็ใช้คำว่าทรนง
ทรนงมั่นใจ มั่นใจมาก
แล้วได้แสดงความมั่นใจให้คนเห็นแล้วไม่ไม่เขิน
พร้อมถ้าเป็นคนอื่นนะจะยังไม่พูดหลายประโยคที่เหมือนคุณพิธาพูดนะ ครับ ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นนะ แม้กระทั่งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยวันแรกที่รู้ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี ค่ะ
ก็ยังไม่ไม่แสดงความ ท่าทีเป็นอย่างนี้นะยังสงวนท่าทีไว้ก่อน อ่าฮะ ยังสงวน ท่าทีไว้ก่อน ค่ะ
อันนี้เขาบอกนักเรียนนอก คือคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ได้แสดงความมั่นใจว่า เป็นผู้นำให้คนอื่นที่ยังคิดออดออดแอดแอดอยู่เนี่ย ครับ
มั่นใจเชื่อเชื่อมั่นในตัวเขาด้วยนะ ผมว่าครึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เชื่อมั่นนะ ฉะฉานชัดเจนค่ะ
คนเกิดความเชื่อมั่นว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขาจะพูด และเขาจะสู้ในสิ่งที่เขาจะสู้ ครับ อือฮึ
ผมว่าหลายหลายประโยคนะมันซ่อนความมั่นใจซ่อนซ่อนความเชื่อมั่น
ถ้าคนที่ไม่ชอบก็อาจจะมองไปแง่ว่าโอ้ยหลงตัวอะไรทรนงตัวเองมากเกินไปแต่ไม่ใช่ ครับ
ประโยคที่บอกว่าพร้อมรับความคิดเห็นที่แตกต่างเพื่อให้ผมเป็นนายกที่ดีขึ้นในทุกวัน
อันนี้ท่าทีแล้วอาจารย์ฮะเรื่องของสูตรจัดตั้งรัฐบาล
สูตรจัดตั้งรัฐบาลรวมฝ่ายค้านเดิม แล้วก็ที่เปิดเผยตัวเลขออกมาชัดเจนตอนนี้อาจารย์มองไงฮะ
ไม่เคยจูนไม่เคยเจอนะ ครับ

ครับ พักนั้นหาเสียงไว้จะไปทำเรื่องนั้น
โน้นหาเสียงไว้จะมาทำเรื่องนั้น
เมื่อมารวมกันเป็นรัฐบาลเนี่ย ครับ

นโยบายหลัก ของแต่ละพรรคเนี่ย

เพราะต่างฝ่ายต่างพักต่างอ้างว่า

ติดปัญหาผมไม่ได้คุมกระทรวงนี้ ค่ะ

ทะลวงตรงนั้นติดตรงไหนทะลวงท่อตรงนั้น

ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินเนี่ย ที่ดิน

นี่สปกกระทรวงมหาทัย

แผนที่ของแต่ละกระทรวงก็ไม่ตรงกัน
ฉะนั้นวิธีการที่คุณพิธาอธิบาย

แล้วเดินหน้าแก้ปัญหานั้นเป็นหลัก
เกี่ยวกับกระทรวงไหนกระทรวงนั้นจะต้องทำยังไง
ตกลงไว้มัดกันไว้หลวมว่า

แล้วต้องทำในกรอบเวลาให้ได้ว่า

ปีเห็นอะไรสองปีเห็นอะไรสามปีเห็นอะไร

เราดูมาตรฐานแบบสากลเลย ใหม่มากนะ

ที่แก้ไม่ได้เพราะติดกระทรวงนี้

เรื่องนี้ใหม่เป็นความหวังมากเลยนะ มัน ครับ
มันหลายปัญหาที่เลื้อรังอยู่ในบ้านเรา
ปัญหาเรื่องที่ดินปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน

ไม่รู้กี่สิบปีตั้งแต่ผมหนุ่มจนแก่เนี่ย

การบริหารตัวเองกับนักข่าวเนี่ย

หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทเคยบอกว่า
ใครที่จะมาขึ้นเป็นผู้นำทางการเมืองนะ
ถ้าคุณตอบคำถามนักข่าวไม่ได้ ครับ
คุณบริหารจัดการกับนักข่าวไม่ได้นะ

เพราะว่านักข่าวโอ้โหไม่รู้จากไหนจากไหนนะ

ทั้งคำถามที่เราชอบ ทั้งคำถามที่เราไม่ชอบ ครับ

ทั้งคำถามที่ตอบก็ได้ไม่ตอบก็เสีย

แต่ผมดูแล้วเนี่ย คุณพิธาเอาอยู่